วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่มีการจำหน่ายตัวเข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกรอบสิบสองทีมสุดท้ายของทีมชาติไทย
ซึ่งขายเป็นแพ็คเกจห้านัดที่แข่งที่ประเทศไทยค่ะ
ซึ่งก็มีเสียงร้องเรียนมาจำนวนมากในเรื่องของระบบการขายค่ะ

ผู้ให้บริการเติมเงินมือถือแล้วก็เติมเงินออนไลน์ผ่านตู้เติมเงิน
ได้เปิดจำหน่ายตัวฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายของทีมชาติไทย
แต่ว่าก็ปรากฏว่ามีระบบที่ระบบมีปัญหาจำนวนมาก
จนแฟนบอลส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าไปจองตัวได้
แล้วก็มีการตั้งกระทู้รวมถึงร้องเรียนในแฟนเพจของผู้จัดจำหน่ายเป็นจำนวนมากค่ะ
บางคนนะคะถึงกับเรียกร้องให้ตัวแทนจำหน่ายเดิมกลับมาให้บริการอีกครั้ง
ซึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้แฟนบอลไม่สามารถจองตัวในระบบใหม่ได้ในตอนนี้ที่พบเห็นมากๆนะคะ
ก็มีตั้งแต่เข้าสู่ระบบไม่ได้ทั้งที่ลงทะเบียนแล้วกดเลือกโซนที่นั่งที่ตัวเองต้องการไม่ได้
แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์ล่มเป็นระยะค่ะทำให้หลุดออกจากระบบบ่อยครั้งทั้งๆที่เพิ่งจะลงทะเบียนเข้าไปค่ะ
นอกจากนี้ก็ขยายเวลาการชำระเงินโดยเงินสดผ่านตู้บุญเติมเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง
หลังจากจรผ่านเว็บไซต์ด้วยนะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ หนึ่งสองสองศูนย์ ค่ะ